คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
กรณีน้องอามค่ะเด็กชายวัยสิบสามปี
ที่ซ้อนรถจักรยานยนต์เพื่อนรุ่นพี่
จะไปช่วยเพื่อนของเพื่อนรุ่นพี่ที่รถจักรยานยนต์น้ำมันหมด
แล้วก็ขี่ไปผ่านกลุ่มวัยรุ่นสี่คนคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นน่าจะเมา
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ตะโกนถามว่า

ทางฝั่งน้องอาร์มกับเพื่อนรุ่นพี่ขอโทษไปแล้วนึกว่าจบ
แต่ไม่จบเนี่ยไปดักรอแบบนี้ค่ะ
พุ่มไม้เกาะกลางถนนแล้วปลาหิน
หินไปโดนที่ศีรษะน้องอาร์ม
น้องอาร์มร่วงลงมาจากรถจักรยานยนต์แล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้แม่ของน้องอาร์มผู้เสียชีวิตต้องออกมาถามเลยว่า

แค่มองหน้าถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอ
เมื่อสิบสามพฤษภาคมตำรวจจับคนร้ายได้สองในสี่คนนะคะ
เป็นเยาวชนอายุสิบหกคนหนึ่งอีกคนนึงอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
ชื่อว่านายพิสิทธิ์หรือนนเพชรเลิศ
ก็เลยนำตัวนายพิสิทธิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้วคนหนึ่ง
นายพิสิทธิ์บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง

คนปลาหินน่ะนู้นนายกวีโชคเงาศรีหรือเศษอายุยี่สิบสามปี
แล้วก็มีคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้นายกวีโชคซ้อน
ชื่อว่านายวัชระบุญลืออายุยี่สิบสองปี
คนนี้ก่อนหน้านี้หนีนะคะ
หนีไปอยู่นู่นสกลนคร
คือพิสิทธิ์เนี่ยบอกว่าผมเนี่ยไปห้ามด้วยซ้ำ ค่ะ
เพราะตอนน้องอาร์มโดนหินปลาใส่แล้วก็ร่วงลงไปอยู่ที่ถนนเนี่ย

แต่สุดท้ายกลัวความผิดติดต่อขอเข้ามอบตัว
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับวินาทีที่คนก่อเหตุเนี่ยปลาหินได้

วงกลมให้เห็นเลยนะคะว่าใครเป็นใคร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

ตอนแรกจะใช้ไม้แต่เปลี่ยนใจไปใช้หินแล้วก็ปลาหินใส่ บอกว่าพลาดไปโดนน้องอาร์ม
น้องอาร์มร่วงตกลงมาจากรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต
บอกว่าแค่จะไปหยุดรถไม่ได้จะเอาให้ตายอะไรแบบนี้ค่ะ
จะตามไปเคลียร์ใครจะไปจอดรอมันล่ะ
ใช่ค่ะดึกดื่นด้วยอะค่ะแล้วคุณมากันสี่คนอย่างนี้

เพราะว่าทางครอบครัวของน้องอาร์ม

ทำลูกชายแบบนี้ทำไม

อยากพูดอะไร
อย่า อย่า อย่าค่ะอย่าอย่าพ่อค่ะพ่อพ่ออย่าอย่า ไปไปไปไปไปไปไป อย่า อย่าค่ะอย่าอย่าค่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว พอค่ะพอ พอค่ะให้ตำรวจจัดการ

ทางนายกวีโชคมือปลาหินเหมือนกับตะโกน
บอกว่าผมยอมรับผิดผมผิดไปแล้วผมขอโทษจริง
นายวัชระบอกว่าขออโหสิกรรมให้กับผมด้วยขอโทษสังคมด้วยอย่างนี้ค่ะ

นะคะจริงค่ะเด็กอายุแค่สิบสามเองค่ะ
หลังเหตุวุ่นวายนะครับตำรวจก็ ต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะครับ
แล้วก็รีบนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกัน
แล้วผู้ต้องหาก็มีพฤติการในการหลบหนีด้วยนะครับ
นายกวีโชค มือปลาหินนะฮะ ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนปลาหินจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เสียชีวิตพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษขออโหสิกรรมกับน้องอาร์มและครอบครัว
พร้อมกับบอกว่าถ้าหากพ้นโทษออกมาจะบวชให้กับผู้เสียชีวิตทันที
ทำมาครับ ที่ผ่านมาผม ขอโทษจริงๆครับ ครับผม ขอโทษจริงๆครับ

ว่าเรื่องในวันนั้น ผมผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจให้น้องน้องเป็นอย่างนั้น

ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะที่จะปิดหน้าปิดตา
เวลามีการแถลงข่าวอะไรพวกนี้นะครับ
ปิดหน้าใช้หมวก ใส่เอาไว้เนี่ย สงสัยมันคงไม่อยากให้ใครมองหน้ามัน

แม่ของน้องอาร์มนะครับ วันนี้ก็บอกทั้งน้ำตานะฮะยืนยันว่า
ยืนยันว่าลูกชายเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนให้กับเยาวชน
ว่าเวลาจะทำอะไรขอให้คิดให้ดีก่อน
แค่มองหน้ากันไม่จำเป็นต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้
ส่วนตัวของแม่ อยากขอให้น้องอาร์มไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงแม่กับยายอยากให้ลูกไปเกิดในพบภูมิที่ดี
ส่วนผู้ต้องหาแม่ยอมรับว่าแม่เนี่ยโกรธแค้นมาก
แต่ก็จะอโหสิกรรมให้และอยากให้ไปกราบขอเข้ามาศพน้องอาม

ให้อามไปดีแม่กับยายน่ะอามไม่ต้องห่วงค่ะ
เพราะอามเขารักยายค่ะเพราะว่ายายเป็นคนเลี้ยงเขา
ต้องหาแม่ก็อยากจะถามว่าทำไมเองฆ่าน้องเองทำลูกแม่ทำไม
ทำไมจิตใจเองถึงได้ต่ำซ้ายตามอย่างนี้
ศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ก็ไปควบคุมการทำแผนด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่คนให้ความสนใจ
เพราะว่าคนที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเป็นเยาวชนอายุแค่๑๓
ก็อาจจะทำให้เกิดการเรียนแบบเลย
ต้องสั่งให้ตำรวจทุกหน่วยเร่งรัดคดี
สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ทุกจุดจนสามารถจับคนร้ายได้ครบ
สาเหตุที่คนร้ายมอบตัวเพราะว่ากลัวถูกวิสามันฆาตกรรม
ก็เลยกลัว ที่ตัวเองกลัวตายค่ะเนี่ยนะคะ เหรอ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายกวีโชคมือปลาหินเนี่ยนะคะอายุ
รวมถึงนายวัชระคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้อายุยี่สิบสองเนี่ยนะ
ข้อหาร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ผู้ต้องหามีทั้งหมดสี่คนนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้จับได้สอง
แล้วก็มีเป็นเยาวชนคนหนึ่งอายุสิบหกนะคะ
วันนี้สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เลยไปรับเรื่องเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยา

ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญา
ก็ได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทในเบื้องต้นนะคะ
คือในสังคมเราเนี่ยมันก็ยังมีคนบางคนบางจำพวกนะ
ที่ชอบคิดว่าจะทำอะไรกับใครก็ได้